โมเมนต์คุณผู้ชมค่ะคนลุกทุ่งเนี่ยถึง ไม่มีลูกค่ะอืม

เน้นมากเลยนะคุณยาย
กลับมาจากสมิทโดนอีกแล้วเหรอคะ เออนะคะ

ไปดูโมเมนต์เหอะหลานคนลุกทุ่งกันดีกว่านะจ๊ะ
เริ่มกันเลยที่คนแรกค่ะสำหรับแม่ฮายอาภาพร
โอ้ยน่ารักจังเลย คนนี้น่า

นะคะหลานรักหลานรักคนนี้ค่ะชื่อน้องจินนี่
วัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยจ้ะ
ซึ่งทางแม่ฮายนะก็มักจะโพสต์ภาพแล้วก็ลงคลิปออกมาให้แฟนได้ติดตามกันบ่อยๆคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นชวนหลานสาวคุยหยอกล้อกันแบบตะมุตะมี
หรือแม้จะเข้านอนก็ชวนคุยเล่นกันไม่หยุดคุณผู้ชมนะ
เรียกว่าอารมณ์ดีมากส่วนทางด้านแฟนก็คอมเมนต์เหมือนกันค่ะ
ชื่นชมในความน่ารักของแม่ฮายแล้วก็หลานนะคะหลานจินนี่น่ารักจังเลยลูก
น่ารักจริงนะดูรอยยิ้มเขาสิสดใสมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งคนลุกทุ่งที่เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กเลยก็คือ
พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณีค่ะโอ้โหเริ่มเลี้ยงตั้งแต่สมัยที่พี่หญิงเนี่ยกำลังโด่งดังมาก
จนมีข่าวเมาส์ข่าวลืออยู่ช่วงนึงนะว่าพี่หญิงเนี่ยซุกลูก
ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคุณผู้ชมเด็กที่ว่าเนี่ยก็คือหลานสาวของตัวเองนี่แหละ
เลี้ยงมาเสมือนเป็นลูกของตัวเองคือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลย
จากวันนั้นถึงวันนี้หลานก็มีลูกออกมาให้ได้เลี้ยงตอนนี้พี่หญิงก็คือยายคนหนึ่งค่ะ
พี่หญิงบอกเลยว่าโอ้โหตัวพี่หญิงเองกับหลานสาวเนี่ยนะตัวติดกันเป็นขนมปังเมเลยก็ว่าได้
พร้อมกับบอกได้ว่าหลานคนนี้มีเลือดศิลปินสูงมากทั้งร้องทั้งเต้นเก่งเหมือนกับพี่หญิงเลย
เป็นลูกของหลานสาวซึ่งหลานสาวคนนี้ เป็นคนที่พี่เลี้ยงมาเหมือนลูก
เขาเรียกอะไรนะเริ่มเข้าวงการแล้วเพลงดังพี่ตั้งแต่หลานคนนี้สี่ขวบหลานสาวนะคะแม่ของน้องเนี่ยสี่ขวบ
แล้วพี่เอาไปหลังเวทีจนคนรู้ว่าเป็นลูกของพี่ใช่แล้วทีนี้เหมือนกับว่าเราผูกพันกันมา
แล้วพอเขามีลูกปุ๊บลูกเขาก็ติดพี่อีกตอนนี้แต่เราติดหลานมาก
แล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งด้วยเหมือนกับสายเลือดอะค่ะเต้นเพลงเต้นเก่งร้องเพลงเก่งใช่
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวลาล่าขวัญนภาค่ะบอกเลยนะคะคนนี้สุดแสนจะรักหนุ่มน้อยหลานของเขานี่เลย
แป๋วเลยลูก น้องริชาร์ดลูกชายของน้องสาวของเธอค่ะนะคะ บอกเลยนะคะว่ารับมาเป็นลูกบุญธรรมเลี้ยงดูปูเสืออย่างดิบอย่างดีค่ะ
ซึ่งใครที่ตามโซเชียลนะเห็นเลยนะคะว่าลาล่าเนี่ยเห่อะมาก แบบยิ่งยิ่งกว่าแม่อะ โอ้นะ คะตอนนี้กลายเป็นขวัญใจชาวเน็ตไปแล้วค่ะอืม ค่ะ เข้า ใจ
เรียกว่าคนนี้เห่อะมากๆนะคะ เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจเลยก็ว่าได้ แถมยังบอกด้วยนะคะ ว่าตั้งแต่มีน้องริชาร์ดเข้ามาชีวิตของเธอก็มีความสุขมากๆ
พร้อมกับสัญญาด้วยนะคะ ว่าจะตั้งใจเลี้ยงน้องลิชันให้ดีที่สุดนะคะ แต่ดูแววน่าจะแบบได้ได้น้าอยู่นะ
ใช่เขาชอบการ entertain ยิ้มหวานเลยเมื่อกี้
ใช่น่ารักเล่นดูมากนะคะ
จากคนลุกทุ่งอยู่กับหลานนะคะมานี่ดีกว่า